แต่ว่าทีนี้ค่ะต้องมาประเมินการเคลื่อนไหวการชุมนุมในช่วงสองวันที่ผ่านมา
พฤศจิกายนโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ที่มีการชุมนุมที่บริเวณโดยรอบรัฐสภาที่เกียรติกาย
มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลักคือสามกลุ่ม
ก็คือจะมีทั้งกลุ่มที่ใส่เสื้อสีเหลืองกับกลุ่มรัศดรนะคะ
ซึ่งก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับว่าสองกลุ่มมีการปะทะกัน
มีจังหวะที่มีคนได้รับบาดเจ็บมีเสียงดังคล้ายเสียงปืน

เรื่องนี้ตำรวจต้องชี้แจงให้ชัดว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นคนมีปืนใครเป็นคนยิงนี่นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็ได้พูดถึงการชุมนุมเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ
บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างตามหาผู้ชายที่ใส่ชุดสีชมพู
ที่คาดว่าเป็นกาดของกลุ่มราศดร นำอาวุธปืนมาก่อเหตุที่บริเวณดังกล่าว
อันนี้โคศกบชนนะคะเป็นคนให้ข้อมูลครับนี่ค่ะ
ตามภาพนี้นะคะตามวงกลมสีแดง นี่นะคะตามลูกศรสีแดง ชุดชมพูนี้นะฮะ
เริ่มเปิดฉากยิงก่อนพร้อมทั้งมีการนำรถน้ำวิ่งเข้าใส่ประชาชนที่ชุมนุมกันอยู่บริเวณแถวถนนทหาร
มีปลอกกระสุนตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ พลตำรวจตรีปิยะบอกว่าต้องหาข้อมูลค่ะ
ว่าผู้ก่อเหตุมีลักษณะเป็นมืออาชีพในการก่อเหตุหรือไม่ ขอขอบคุณประชาชนและสื่อมวลชนที่ให้ข้อมูล
ซึ่งข้อมูลที่ได้มาก็สอดคล้องกับภาพในกล้องวงจรปิดนะคะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็เจอภาพดังกล่าว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุคนดังกล่าวเป็นใคร คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ
นี่นะคะตามภาพนี้นะคะ ชุดชมพูคนนี้ส่วนที่มีกระสุน ครับ
กระสุนมาจากไหนพลตำรวจรีปียะบอกว่าข้อที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ
คาดว่ากระสุนอยู่ที่บริเวณแยกเกียรติกายและกระสุนปืนดังกล่าวก็มาจากกลุ่มพวกเขาเอง
ซึ่งอยู่ระหว่างรอพยานหลักฐานอยู่นะคะเพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ในการตรวจร่องรอยกระสุนและร่องรอยการยิง ส่วนจะเป็นการยิงกันเองหรือไม่
หรือใครยิงใครยังไงตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนค่ะ
ส่วนที่บอกว่าไม่พบกลุ่มตรงข้ามหรือบุคคลที่อยู่ในตรอกซอกซอยยิงเข้ามาเลยหรือเปล่า
อันนี้นักข่าวก็ถามทางตำรวจก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นคำถามที่เป็นในส่วนของรายละเอียด
รายละเอียดบางเรื่องยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสำนวนการสอบสวน
ก็จะให้ข้อมูลเท่าที่พอที่จะบอกได้ก็ยืนยันเอาไว้แบบนี้บอกว่าคือตำรวจเนี่ยเป็นคนกลาง
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย
ดังนั้นเมื่อมีใครกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันครบองค์ประกอบความผิดของกฎหมายเนี่ย
มันก็ต้องถูกดำเนินคดี ซึ่งไม่ใช่ว่า ความผิดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีได้
คือไม่ว่าใครจะกระทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งนั้น ทางพลตำรวจตรีปิยะบอกว่า
ภาพผู้ชายที่ใส่ชุดสีชมพูอะค่ะที่คาดว่าเป็นกาดของกลุ่มราศดรเนี่ยนะคะ
แล้วก็เริ่มยิงก่อนเนี่ยนะคะ มีรูปตามที่เห็นเนี่ยค่ะ
ผู้ชายเสื้อชมพูอยู่ในม็อบของคนที่ใส่เสื้อเหลืองระหว่างมีการชุมนุมด้วยนะคะ
ตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีน้องๆนักข่าวนะครับนำข้อมูลมาให้มีชายชุดสีชมพูที่นำอาวุธปืนนะครับ
น่าคาดว่าน่าจะเป็นกาดของคณะราษฎร นะครับที่เริ่มเปิดฉากยิงก่อนนะครับ
มีการนำรถน้ำวิ่งเข้าใส่ กลุ่มประชาชนมวลชนที่ชุมนุมกันแถวถนนทหาร
นะครับมีการที่ใช้ชุดสีชมพูปืนไล่ยิงนะครับแล้วก็มีกระสุน

ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ยิงกันเองหรือว่าเป็นการยิงเข้า
คงต้องสืบสวนต่อไปซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ
นะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันข้อมูลล่าสุดเป็นแบบนี้นะคะ